ต่อกันที่เรื่องราวที่หลายคนติดใจกันบ้างดีกว่านะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับก๊อตจิรายุ
หลังจากที่คบหาดูใจกันมาสิบปี
ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำให้เธอตั้งตัวไม่ทัน
แล้วก็ถึงกับปล่อยโฮออกมากับพี่มดดำในรายการตอนนั้นเลย
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้โบเปิดใจท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนนะคะว่า

เธอยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าเคลียร์กับหนุ่มก๊อตเลย
ที่ผ่านมาก็มีอารมณ์แบบดิ่งมีร้องไห้
และเธอก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลที่ก๊อตเปลี่ยนไป
จะใช่ปมปัญหาสะสมไหมอันนี้เธอไม่ขอพูดถึงรายละเอียด
สุดท้ายแล้วเธอก็เคารพการตัดสินใจของฝ่ายชาย
แล้วก็พยายามจัดการความรู้สึกของตัวเอง
แล้วก็ยอมปล่อยให้ก๊อตไป
ส่วนประเด็นคลิปนะคะเรื่องใช้ตะเกียบซ้ำตอนนั้นที่มีดราม่า
บอกว่าจริงเนี่ยมันเป็นแค่คอนเทนต์
แล้วก่อนจะลงคลิปก็มีการพูดคุยตกลงกันก่อนแล้ว
ที่ผ่านมาก็อาจจะมีงอนมีง้อกันบ้างแล้วก็กลับมาคืนดีกัน
แต่ครั้งนี้เธอบอกว่าไม่อยากตั้งความหวังว่าจะกลับมาหรือไม่
ใดก็แล้วแต่สาวโบบอกว่าการเลิกกันในครั้งนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามนะคะ
เพราะว่าฝ่ายชายไม่เคยออกนอกรู่นอกทาง
ก่อนจะบอกว่ายังเป็นห่วงหวังดี
และอยากให้หนุ่มก๊อตมีความสุขเสมอค่ะ

ไม่อยากพูดเลยเพราะว่าไม่อยากแบบ

ใครก็แล้วแต่ที่อยู่กับเราแล้วเขาไม่ได้ happy อะ
บูมไม่ได้ใจร้ายเกินไปที่จะแบบต้องล้างไว้

ถ้าเขาอยู่ในจุดอื่นแล้วเขาแฮปปี้กว่า

พยายามอยู่พยายามอยู่
พยายามอยู่ ถ้ามีโอกาสได้แบบบอกเขาค่ะ ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ปล่อยให้เวลามันเคลียร์ลิ่งไป

แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้

คือรักที่จะยอมปล่อยเขาไป
บางคนรักแล้วก็จะดึงเขาไว้กับตัวเรา

มาเจออีกคู่หนึ่งที่แบบว่าหวานจริง

หนูกับพี่อาจี้เห็นไปเที่ยวกันมา

เรียกว่าแฟนได้หรือเปล่าลูก

และเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเนี่ยก็มุ้งมิ้งตามภาษาแล้วค่ะ
ใดคือความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ค่ะ
แล้วพี่อาชิก็เป็นสุภาพบรุษพาไปเจอครอบครัวให้เกียรติเธอเสมอ
น่ารักมากฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เป็นแฟน เป็นแฟน ไม่จริงๆ

คนมาขออย่างนั้นด้วยค่ะ ได้ แล้วก็เลยตอบไปว่า
เหมือนเขาเป็นคนที่ gentleman มากๆค่ะเป็นคนละมุนมากๆแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิง
แล้วน้องอาชีน่ารักมากนะคะมารับน้องมิยาที่งานด้วย
เอ็นดูนะคะรักแรกของฝ่ายหญิงเนาะ
ไม่เคยคิดเลยนะว่าอาชิเนี่ยจะพูดเก่งจนได้มาดูคลิปของน้องสองคน
ถ้าพวกเธอแก่ ฉันก็คือมารดาของทุก สิ่งแล้วโอ้สัมภาษณ์คุณผู้ชมสัมภาษณ์ตั้งแต่พ่อ เธอคือปูชนียสถาน
แม่เขาอะ จนตอนนี้ต้องมาสัมภาษณ์ลูกเขาแล้วค่ะ คุณผู้ชมนับดู อืม โอ้ จริงวันเวลาผ่าน ไปไวจริงๆนะคุณผู้ชมนะ